ก็มีอารมณ์ที่ปนกันนะคุณผู้ชม
ทั้งคนที่เรียกว่าโล่งใจดีใจที่ญาติเรา

แล้วได้กลับมาเมื่อวานนี้ สี่สิบเอ็ด คน
แต่แล้วคนที่ไม่ได้กลับมาล่ะ
คนที่จากไปแล้วล่ะ ทำยังไงล่ะคุณผู้ชม อืม
หนึ่งในนั้นครับคือคุณปูชัยรัฐสุนาสัน
คนนี้เป็นแรงงานชาวอุดรธานีแล้วเขาเสียชีวิต
คนเป็นภรรยาต้องจุดทูปเรียกวิญญาณสามีครับ
เขารับรู้รับทราบแล้วล่ะว่าเจ้าของได้จากเขาไปแล้ว
เจ้าของเขาก็ต้องห่วงต้องอีหยัง เขาก็ขอให้เจ้าของไปดี อย่าได้มีความ

เรียกวิญญาณของคุณปูชัยรัฐสามีของเธอ

นี่คือคุณเอื้อนจิตหรือว่าคุณเอื้อน
แล้วเธอก็นี่แหละจุดทูปบอกกล่าวกับพระพุทธรูปในบ้านเลย
หลังจากที่คุณปูสามีเธอมาเข้าฝันสี่คืนติดอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ตั้งแต่วันที่แปดใช่ไหมแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย แล้วในฝันเนี่ยคุณปูเขาบอกกับภรรยา ว่า
เขายังไม่ตายนะ มาบอกแบบนี้เลยพี่เบิร์ต เขาบอกกับคุณเอื้อนจิตว่า โอ้มาบอกแบบนี้เลยครับ
เขาและเพื่อนรวมหกคนยังไม่ตายยังหลบอยู่ในห้องพักพิเศษ
หลบภัยในแคมป์คนงานเนี่ยที่อยู่ติดกับฉนวนกาซ่า
อันนี้คือในฝันนะ เขาบอกเขารออยู่รอทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือ อืม
แต่จริงแล้วคุณปูและเพื่อนเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เจ็ดตุลาคม
วันแรกที่กลุ่มฮามาสบุกเข้าไปเปิดฉากโจมตี
คือคนที่ฟังตรงนี้ถ้าเกิดโยงไปในเรื่องความเชื่อ
เขาบอกว่าบางทีแบบคนตายโดยที่ไม่ทันตั้งตัวจะไม่รู้ตัวว่าแบบตัวเองตาย
แต่นี่คือมาจากคำบอกเล่าของคนเป็นภรรยาเลย
แล้วพอคุณเอื้อนจิตจุดทูปเสร็จครับก็เอาทูบไปปักกับต้นกล้วยข้างบ้าน
หวังให้รัฐบาลเนี่ย ทำคำขอสุดท้ายของเธอให้เป็นจริงได้ไหม
ก็คือนำร่างสามีกลับมาที่บ้านเกิดได้อย่างราบรื่นครับ
คุณเอื้อนเล่าต่อบอกว่าเธอกับคุณปูแต่งงานกันมาหกปี
แต่ยังไม่มีลูกนะ คุณปูสามีก็ตัดสินใจไปทำงานไร่อะโวคาโดที่อิสราเอล
จะได้หาเงินมาสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปทำได้สามปีกว่าแล้ว
ที่ผ่านมาสามีส่งเงินมาให้ไม่ขาดเลย แล้วก็ไม่ยอมใช้สิทธิ์ลาพักกลับเมืองไทยเลยนะ
คืออยากทำให้ครบสัญญา ห้า ปีเร็วๆ แต่ก็มีการวิดีโอคอลหากันทุกวันตอนเย็นเนี่ย ครับ
วิดีโอคอลหาคุณเอื้อนกระทั่งวันที่เจ็ดตุลาคมวันเสาร์
วันนั้นวันที่ทั้งโลกไม่มีวันลืมคุณผู้ชมฮะหลังจากที่วิดีโอคอลคุยกันตอนเช้า
ตอนเที่ยงปรากฏว่าคุณเอื้อนติดต่อสามีไม่ได้
กระทั่งมารู้ข่าวจากเพื่อนที่ไปทำงานด้วยกันว่า คุณ ปูสามีเธอ เสียชีวิตแล้วครับ ตอนมื้อที่แกสิไป เนาะ ก็ โทร วิดีโอ คอ
ทุกวันนี้เธอยังเสียใจ ก็อย่างน้อยที่สุดนะ ขอได้ไหม
ขออัฐิของสามี กลับมา ทำบุญ ก็ยัง ดีครับ เช้าเที่ยงแลงจั่งซี้ แกสิโทรมาเป็นเวลาจั่งซี้ของแกตลอดประจำซุมื้อ พอมื้อนั้นวันเสาร์พอดีเป็น มื้อที่แก นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นหลากหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่ อืม